บางคนเชื่อว่างูเข้าบ้านก็อาจจะโชคดีนะแต่บางคนก็เชื่อว่าสัตว์บางอย่างเนี่ย
ก็นำโชคไม่แพ้งูเหมือนกันอย่างเจ้าโอเลี้ยง โอเลี้ยง
ใช่แล้วค่ะที่จังหวัดอ่างทองไงคุณผู้ชมถ้าใครนึกไม่ออกว่าเป็นตัวไหนอย่างไร
ตามไปดูด่วนด่วนเลยจ้า กำลังดังเลยค่ะเจ้าโอเลี้ยงเนี่ย
นี่ไงเจ้าโอเลี้ยงนกเอี่ยงแสนรู้ ครับ
ตัวนี้แหละที่เขาบอกว่ามันชอบให้โชคให้ลาบชาวบ้านมานักต่อนักแล้ว
ยิ่งเข้าใกล้วันแห่งการเสี่ยงโชคแบบนี้
เรียกว่าวันนี้ก็ว่าได้ชาวบ้านในพื้นที่ตะบนเทวราช
ก็เลยพากันไปที่วัดเยื้องคงคาราม
เพื่อที่จะไปหาเจ้าโอเลี้ยงให้มันช่วยบอกใบ้หน่อย
และจะได้ไปเสี่ยงทายตามความเชื่อ

ชาวบ้านจะนำกระดาษมาม้วนม้วนแล้วก็

จากนั้นก็ให้เจ้าโอเลี้ยงมันคาบขึ้นมา

เขาจะคาบกี่ชิ้นก็แล้วแต่เราต้องการนะคะ
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่ผ่านมาเนี่ย

หรือเป็นความโชคดีจริงนะคะ
เพราะเจ้าโอเลี้ยงเคยให้โชคกับชาวบ้านมาแล้วครับ
พอคนทราบนะว่าได้โชคลาภจากเจ้าโอเลี้ยงนะ

ซื้อผลไม้มาฝากเจ้าโอเลี้ยงเป็นประจำเลยค่ะ
ตอนนี้เจ้าโอเลี้ยงก็เลยกลายเป็นนกเซเลป
เห็นข่าวว่าตอนนี้โอเลี้ยงไม่ได้นอนแล้วนะ
มันต้องคอยมาจิกตัวเลขตลอดเลยเนี่ย
มันไม่ได้จิกทั้งวันขนาดนั้น
มันก็มีเวลาของมันอยู่
แต่ว่ามันก็อาจจะงานหนักหน่อยช่วงนี้
ธรรมดาล่ะดังแล้วก็ต้องพบปะสื่อมวลชน
พบปะผู้คนกันนิดนึงนะ
ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีความเชื่อและวิธีการของแต่ละพื้นที่ก็ว่าอย่างนั้นละกัน
มันเป็นความบังเอิญที่มาผสมผสานกัน
ก็กลายเป็นสีสันของชีวิตอีกแบบหนึ่งนะคะ
ก็เอาเป็นว่าเอาแต่พอเหมาะหอมปากหอมคอ
เพราะไม่งั้นจะกลายเป็นรังแก่สัตว์เกินไปอันนี้เราก็จะไม่น่ารักนะคะ